มรับจำนำ
ผู้จำนำของเราในวันนี้เขาแซ่บมาก
เพราะว่าเขาสามารถเอาสามีเก่ากับสามีใหม่
มาอยู่บ้านเดียวกันได้ เฮ้ย นั่นมัน โอ้โห
สารมากเลยอะ
รวะ ผัวเก่าผัวเก่า
เดี๋ยวแกไปอยู่กับฉันฉันจะรักษาแกเอง

ก็อยู่กับผัวมันไง ฮะ นี่ผัวเก่านี่ผัวใหม่เหรอ

เนี่ย เรื่องจริงค่ะไม่ได้พูดเรื่องเล่นนะคะคุณท่าน

สรุปว่าเรามีผัวหล่อสองคนใช่ไหม มีสามคนด้วยค่ะ คนหนึ่งเป็นทหารชายแดน อ้าว พี่สมปอง
มีอะไรมาจำนำในรายการครับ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

จำนำ Give love จำนำ Give
สวัสดีครับ

คุณพ่อคุณแม่จ๋าโรงรับจำนำเป็นเพื่อนยามยากของท่านเปิดทำการแล้วจ้า
เราสองคนพร้อมมอบความสุขให้แล้วค่ะ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกมรับจำนำ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ
ทางรายการของเรามีกิจกรรมพิเศษให้ร่วมสนุกกันด้วย
ลุ้นรับของรางวัลตลอดเดือนมิถุนายนนี้เลยนะคะ
กับกิจกรรมที่ชื่อว่าปริศนารับจำนำ

สำหรับกติการ่วมสนุกปริศนารับจำนำ
เพียงแค่คุณผู้ชมสังเกตและจำตัวเลขปริศนา
ที่จะขึ้นมุมจอในแต่ละช่วงของรายการ

และถ่ายภาพตัวเองคู่กับตัวเลขปริศนาเพียงหนึ่งภาพ
จากนั้นนำรูปไปโพสต์พร้อมกับบอกตัวเลขปริศนา

ที่ใต้โพสต์กิจกรรมประจำสัปดาห์
ในเพจรายการเกมรับจำนำ
ใครทำตามกติกาได้เร็วที่สุด ห้า ท่านแรกรับของรางวัลไปเลย
ร่วมสนุกได้วันนี้ตั้งแต่จบรายการถึงสองทุ่ม

ผู้จำนำของเราในวันนี้บอกเลยว่าเป็นตัวแม่
แล้วก็เป็นตัวมัมในเรื่องของการมีสามีหล่อ

มันไม่ใช่แค่นั้นนะพี่เอ

ยังไง

เพราะว่าเขาสามารถเอาสามีเก่ากับสามีใหม่

คุณภรรยาของเราเนี่ยเลิศตรงที่ว่า

ต้องบอกว่าร่างกายก็ไม่ได้แบบพร้อมอะนึกออกปะ

ว่าจะดูแลสามีเก่าและสามีใหม่ยังไง

คนหล่อที่มาพร้อมความทรมานค่ะ

ได้มาทำบุญแบบนี้ฉันละสบายใจจริงๆ
ต่อจากนี้นะก็น่าจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเรานะสมปอง
อุ้ยฉันก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะ

เฮ้ย นั่นมัน
อะไรวะ ใคร

โอ้ยนั่นมันขี้กากนี่

ผัวฉันเอง ฮะผัว

ชวนกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ?

เอามามามา
มามา มาเร็วนี่

โอ้บ้านตะกว้างอะปอง

มีผัวใหม่เหรอ?

เห็นขาพิการอย่างเงี้ยนะ
แต่สมัยหนุ่มๆเขาหล่อนะ

เขาน่ะมีปัญญาหาเลี้ยงฉัน

ตอนอยู่กับแกไม่เคยเลี้ยงดูฉันเลย

ฉันเลือกเขาแกอยู่ไม่ได้ก็ออกไปเลย

สมปองตรงข้างหลังเนี่ยขี้กากอีกแผ่นยังไม่ทายาเลย
เออมาเปิด นี่

นี่ทำไมไม่อาบน้ำบ้างเนี่ยจะได้หายไวๆ

ขนม เอ้า

อุ้ย อุ้ย โอ้ เอา นี่เหลืออีกแผ่นนึงเนี่ยยังไม่ได้ขูดเลย
ด้วย เข้าข้างในแม่คุณ ปอนจ๋า อยากกิน ว้าย อะไร
เอก โอ๊ยเนี่ยเนี่ยมึงถือ แล้วมึงป้อนมันด้วย

ให้ว้าย ว้าย ว้ายเหนื่อย โอ๊ยนี่มันแหวนกรรมอะไรของ
ฉันเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องโทษเว้ย
โทษกามหลีสมปอง มีอย่างเหรอ มึงไปเอาผัวเก่า

หน่วยโอ๊ยนี่เป็นแวนกรรมอะไรของฉันเนี่ย
ทำมาตัดสินใจเองทั้งนั้น

เนี่ยเพราะฉันน่ะชอบคนหล่อ
เหนื่อยจนแทบจะลากไส้
ฉันเหมือนเอาไส้ตัวเองออกมาลากสังขารตัวเองอยู่แล้วเนี่ย
ดูไปก็ยิ้มไป แต่มันยิ้มเนาะ

เนอะเราไปเผือกเรื่องเขาดีกว่า

อยากยุ่งแล้ว ค่ะอ้าวมาเลย พี่สมปองจากปทุมธานี อยาก คุย
สวัสดีค่ะ

เขามีเพื่อนสาวมาด้วยนะ

ต้องรู้ล่ะว่าพี่ สมปองเนี่ย ค่ะ

แต่เป็นสมัยเป็นสาวมันก็เจอคนหล่อกับ

ทำอะไรใต้สะพาน ค่ะ ก็คือคน งาน พวกเจ้านายเขาจ้าง จ้าง ค่ะจ้าง
นอนเฝ้าของค่ะ ค่ะ เขาก็ไม่ง โอ้ เขาไม่งงเหรอคะ
ค่ะ ค่ะเขาก็นอนเฉย ก็นอนเหยียดอยู่เนี่ย เขาก็ไม่งงค่ะ นอนเฉยอยู่ ไปชอบเขาตรงไหน เออชอบเขาตรงไหนไปเห็นแล้วไปชอบไป
ถูกใจเขาตรงไหนอะ ก็เห็นว่าเขาทำงานอยู่

กับใบมะม่วงอ่อน อ๋อแสดงว่าเราอะเล็งเขาอยู่แล้ว

ครั้งแรกแล้วเข้าไปหาเลยแสดงว่าแอบปิ๊งเขา
ไว้แล้ว แล้วเขารู้ตัวไหมว่าเราชอบ ค่ะ

เขา อยู่ อยู่ด้วยกันนานไหมคะ
กันพศสิบหกยังอายุสามสิบอยู่ค่ะพศสามสิบ
ก็หนีจากกันเพราะว่าเขาเมา
ป้าสมปองไปทำงานห้องอาหารเขาก็ไปแอบซุ่ม
เขาก็ไปด่าด่าหยาบคล้าย

ค่ะเขาหวงแบบไหนหวงไล่เตะไล่ตีค่ะ
คนละ อย่าง ก็เลย หนีจากก็เลยไปอยู่กับคนนายอุไรโพธินี่แหละ
คนพิการนี่ตามเข้าไปอยู่ที่สุพรรณสิบปีค่ะ
ไปเจอเขาได้ยังไงคะคนใหม่อะ
คนใหม่เขาไปหานั่งดูดวงลายมือตามข้างถนนค่ะ
นั่งค่ะขอทานด้วยค่ะมีขันวาง
แล้วเราตั้งใจไปดูกับเขาหรือเราชอบ เขาไปดู
ไปนั่งดูดวงตอนแรกไปนั่งดูดวงกับเขา
ดูดวงก่อน คิดสงสารเขาค่ะ ไปดูดวงกับเขา

ไม่ถึงเดือนค่ะประมาณ สามสี่ วันค่ะ

ถูกใจอะเนาะถูกใจ สงสาร
ดูไปดูมาเงยหน้าขึ้นมาป๊ะกันแถม
เห็นพ่อหมอดูตายแล้วพ่อเทพบุตรของฉัน
ไปเลยหนีกันไปอยู่สุพรรณพศ

เรื่องจริงค่ะไม่ได้พูดเรื่องเล่นนะคะคุณท่าน

คนพิการนี่ขยันทำมาหากินหาเงินเก่งค่ะ
ป้าสมปองก็ไปล้างจานร้านอาหาร ค่ะ

สามทุ่มก็กลับค่ะ จ้ะ อืมสมัยนู้นเนาะ

สามี เก่า แฟน เก่าได้ยังไง กับสามีเก่ามันนี่ก็กลับไปที่หลวงพ่อโบสถ์น้อย

ตรงอำรุณอมรินทร์เนี่ยนะ อ่าแล้ว ยังไง แล้วไปเจอจ้า เรา ไปเจอแฟน ได้ยังไง

ลับมาหาแฟนเก่าที่ในวัดเนี่ยเขาเคยนอนในวัด
ก็เลยไปดูเขาก็นอนอยู่ข้าง ห้อง ก็เจอ

ขาก็เป็นเชื้อราขาว

กินตรงนี้กระทิ้งตรงนี้ขยะเศษอาหาร
แล้วก็นอนตรงนั้น นอนตรงนั้นแหละค่ะ
น้ำก็ไม่ได้อาบก็เลยนึกสงสารว่า

จะพาไปอยู่บ้านจะไปไหม
บอกเสียค่ารถให้ค่ะเอาเขามา

เอามารักษาจนเกลี้ยงเลยรักษา เดี๋ยว

เขาก็ไม่ว่าเขาเขามีอะไรเขาหาอะไรมาได้
เขาก็บอกเอาไปแบ่งปันให้เล็กหน่อย

คนพิการนี่เขาก็ให้เล็กกินหน่อย
เขาก็แบ่งมาให้เป็นข้าวสารเป็นข้าวเป็นกับ

เขาแบบเขาก็มาป่วยอำมพลึกค่ะ

พาเขาไปแล้วเขาก็ไม่มีปากมีเสียงกันเลยเหรอ?

ไม่มี ค่ะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอย่างเงี้ย

ยังโกรกสีผมอยู่เลย
ทำอย่างนี้มันมีชีวิตค่ะ
มันอยู่ที่ใจจริงเนาะพี่สมปองเนาะ
ถ้าย้อมผมล่ะกำลังดีกำลังไม่เจ็บไม่ป่วยค่ะ

เขาจริงแล้วเขาเป็นคนอารมณ์ดีตั้งแต่สาวแล้วไหม
คนรู้จักทั้งจังหวัดปทุมอะ
แสดงว่ารู้จักแฟนของพี่เขาทุกคนเลยไหมคะ
รู้ แต่เขาเรียกแฟนอะไรล่ะ

ลุงท่านที่อยู่บ้านนี้ไม่สนิทค่ะไม่สนิท

แล้วตอนหนุ่มเขาเป็นยังไงบ้าง?
หล่อเหมือนกับคุณท่านชัยยา
เนี่ยแวะมาหัวกระไดบ้านฉันอีกแล้ว
ถ้าให้เปรียบเป็นดาราเปรียบเป็นดาราหน้าเหมือนใคร
สุรพงษ์ค่ะ สุรพงษ์ค่ะ
สรพงษ์ พูดได้ไปได้สูงนั่นแหละ สุรพงษ์ค่ะ
หัวหน้าหน่วยหน้าเอกนี่หล่อมาก

คนพิการนี่จมูกโด่งมากค่ะ เขาไม่กับแขกเขามีเสี้ยแขกค่ะ อ๋อ
แซ่บว่ะ แซ่บจริง ๆ นะเบน จริง ค่ะ เห็นไหม

สรุปว่าเรามีผัวหล่อสองคนใช่ไหม
ใช่

เป็นทหารชายแดนตั้งแต่ อายุยี่สิบสองค่ะเขาอายุยี่สิบเก้านั่นก็รอ

ก็มีเพื่อนเขาชื่อสมกันมาชวนกันทุกวันว่าไปรบเวียดนาม

คนนี้ก็ไม่ได้มาขอหรอกค่ะไปหาเขาทุกเย็นทุกเย็น
นค่ะ ไปหาเขาทุกเย็นค่ะ

ฝากเกี่ยวกับความรักดีไหม

ก็ไม่ต้องไปโต้ตอบหรอกถ้าใครเขาว่า
ก็ปล่อยเถอะเราก็ยิ้มอย่างเดียวค่ะ จ้า ไม่ต้องทะเลาะกันอย่างนี้ใช่ไหม คะเออจะได้

ความอดทน อดทนใช่ จ้ะ แล้วก็ความเมตตา เนาะความหล่อต้องมี
ไหมคะ ไม่หล่อก็ได้ไหม ค่ะหล่อแต่จิตใจดี
ปัจจุบันทุกวันนี้ไม่มีแล้วค่ะ เออต้องเหลือสักคนสองคนดิตรงเนี้ยเขาจะ
มิว คุณท่านก็รอรอเป็นสมบัติของคนครอบครัว รักฉันว่า
นี้แหละ โดนกลับแน่เลย แน่แน่เลย แม่ไปกับเขาไหม อืม

อยากไปประกอบอาชีพค่าขายลอตเตอรี่ค่ะ
เพราะว่าเข็นรถมานี่มันจนว่าอายุสิบสี่
จนว่าอายุแปดสิบยังเข็นรถอยู่ปัจจุบันทุกวันนี้ค่ะ
ก็เลยอยากจะเปลี่ยนเหรอครับ ค่ะอยากจะเปลี่ยนอาชีพ

มีค่ะมียืมเขาอยู่เขากินค่ะ
คนหนึ่งสี่ร้อยคนหนึ่งห้าร้อย
ค่าต้นไม้ค่ะ สองพันค่ะแค่นั้นนะคะ
แค่นั้นเนาะ อ๋อ ค่ะแค่นั้นนะคะ
วันนี้นะน่าจะมีอะไรดี

วันนี้คุณพี่มาเนี่ยมีอะไรมาจำนำในรายการครับ

และนี่ก็คือรถเข็นคู่ใจ
ที่คุณยายใช้เข็นขายต้นไม้อยู่ทุกวัน
เป็นรถมือสองที่ยายสมปองซื้อต่อมาอีกที
เพื่อใช้ทำกิน จากวันนั้นถึงวันนี้
อายุการใช้งานก็เข้าปีที่สิบแล้วครับ
แม่ตากแดดตากฝนมานาน
สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ
ภายนอกอาจดูไม่เท่าไหร่
แต่คุณค่าทางใจบอกเลย เข้มข้นครับ
เค ค่ะ

มาให้รู้เลยว่าเข็นอะไรบ้างนะครับ
โอ้โห เข็นอ่าต้นไม้นี่แหละไปขายแบบนี้เหรอ?

ไปรับเขาค่ะรับเข้ามาก่อนแล้วก็เอาเงินเงินส่งทีหลัง

ไปคลองสิบห้าซื้อมาค่ะนี่
โอ้ต้องไปคลองสิบห้าซื้อแล้วก็ขนมา ค่ะ
แล้วเวลาเข็นไปขายไปตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง?
ตีห้าออกหกโมงค่ะกลับเข้าบ้านก็บ่ายสองค่ะ

คลองเก้า ไปถึงที่อำเภอค่ะคลองสิบค่ะ

เข็นไปแล้วก็เข็นกลับก็ห้าโลแล้วนะ ค่ะ

มันก็ไม่หมดบางวันก็ไม่ได้เลยค่ะ

ขอกับข้าวเขาในตลาดนะคะ
บางทีก็ไปซื้อเขายี่สิบบาทเขาบอกเอาไปกินเถอะ

ส่วนมากจะขอร้านเจ๊ม่อมในตลาดเจริญกันนะ
เจ๊ม่อมขอบคุณมากนะใจดีมีน้ำใจนะแม่นะ
ขอให้เจ๊ม่อมมีกินมีใช้นะจ๊ะ

กี่บาทคะ ถังละสามสิบค่ะ

ค่ะรถ เบนซ์เราไม่ได้ดูสภาพรถ
เออมัวแต่ดู ต้นไม้กัน อยู่ มัวคุยกันไปไหนตอนไหนเนี่ย

เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าราคามหาชนนะคะ
ของรถเข็นคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่
ยังสภาพดีป้าให้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ

มันยังดูแข็งแรงค่ะให้เก้าร้อยบาทค่ะ

มีรถเข็นเหมือนกันขายต้นไม้เหมือนกัน

เขาก็ใส่เหมือนกันเนาะ
สุดท้ายนี่เขาก็เข็นขายเหมือนกันนะ

ก็ได้เฉลี่ยราคามาให้แล้วนะคะ
ว่าราคามหาชนของรถเข็นคันนี้นะคะ

ค่ะ จ้าดีมากค่ะ

อุตส่าห์เข็นมันจะขออะไรนะหนองเสือ

แล้ววันนี้นะครับพี่สมปองของเรานะ
มาจำนำกับทางรายการของเรานะครับคุณพ่อคุณแม่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูเลยว่า
ราคาจำนำในวันนี้อยู่ที่
กดทำไมเนี่ย พี่เอ ดู

ติเนี่ยนะ พอราคาขึ้นมานะ
เราจะต้องถามก่อนพอใจไหมเราจะจำนำหรือเปล่า
ยังไม่อะไรเลยจ้ะ ราคาขึ้นปุ๊บกดจำนำแล้วเล

รอสักนิดหนึ่งให้เราได้ถามความรู้สึกสักหน่อยเถอะนะจ๊ะ
เป็นไงอะราคานี้ชอบเหรอ?

ตอนแรกคิดว่าจะได้เท่าไหร่
ก็แล้วแต่ทางคุณท่าน

ถ้าพอใจในราคานี้นะครับเชิญพี่สมปองจำนำครับ
รับจำนำ
พี่สมปองตอนนี้รับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย๕๐๐๐บาท
ตอนนี้จำนำแล้วก็ต้องถ่ายของคืน

ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มถ่ายของครับ
กติกาการไถ่ของผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ ตอบถูกเพียง สอง ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้ถึง สองหมื่น บาทเลยค
สู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ
ก่อนขอเรียกก่อนนะแทนคุณยายแล้วกัน

ครับที่บางทีพูดเล่นบ้างล้อบ้างยายอย่าถือพวกเรานะ

ยายน่ารัก มากอ่ายายทำอาชีพอะไรตอนนี้ ไม่มี อะไรค่ะ

ขายลอตเตอรี่ ด้วยไหม กับลายดูดวงลายมือค่ะ
ดูดวงด้วย แล้วลอตเตอรี่ขาย ไหม เอาเหรอ ลอตเตอรี่ ขายไหม
ไม่ได้ขายค่ะ ไม่มีงบเยอะค่ะ

มะขามไม่มีมะขามอยู่บ้านค่ะไม่ได้เอามา

มะขามบางคนเขาก็ซื้อไปปลูกหน้าบ้านให้มันเป็นร่มค่ะ
แต่มะขามเนี่ยเป็นไม้มงคลนะ
เขาก็จะซื้อไปปลูกกันสักส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ

อ๋อเหรอ ปลูกไว้ขายก็มีปลูกไว้กินก็ได้

แต่ว่าเราเชื่อว่ามะขามคือไม้โลละสี่

โอ้ย เดียวไงนี่
มาเข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่ง

การปลูกต้นมะขามตามคติความเชื่อโบราณ

ข้อหนึ่ง ข้ามผ่านอุปสรรค
ข้อสองความน่าเกงขาม

ข้อสองความน่าเกรงขาม
มันก็อยู่เป็นร่มลื่นดีค่ะ

พึ่งได้ทุกชนิดค่ะต้นมะขาม
ปลูกต้นมะขามแล้วมันดูน่าเกรงขามใช่ไหม

ดูงงงงกงกเงินเงินนะครับคุณยาย

ว่าแต่ว่ายายสมปองจะประเดิมทุนขายลอตเตอรี่
ได้ตั้งแต่ข้อแรกเลยหรือไม่

ถูก
ครับ ขอบคุณ
มากค่ะดีมาก

ฉบับหลวงเนี่ยถือว่ามะขามเป็นไม้มงคล
ที่ทำให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยนะครับ
ถ้าปลูกไว้แล้วเนี่ยจะเป็นที่น่าเกรงขาม
และผู้คนก็จะชื่นชอบด้วยครับ
นอกจากนี้ก็ยังช่วยป้องกันสิ่งไม่ดี
ป้องกันผีร้ายไม่ให้มาก้ำกลายด้วย
แล้วก็ควรปลูกไว้ในทางทิศตะวันตกด้วย อ่า
เป็นความเชื่อนะคะอัน นี้นะคะ จ้ะ

มีเงินสะสม ห้าพัน บาท
ไม่หิ้วอะดีใจสิ ดีใจ

ดีใจไหม ดีใจ ตอนนี้ ดีใจค่ะ
ดีใจอยู่ อะมา
ดีใจกันต่อถ้าเกิดว่าไม่พลาดนะครับ

สองครับ
เราคุยกับคุณยายสมปองเมื่อตะกี้เนาะ
ต้องบอกว่าชีวิตเนี่ยเรียกว่า
จะบอกโชคโชนก็ก็ได้อยู่นะ
ถ้าเรียกว่าเป็นผู้ชายคือสมบกสมบันเลย
จริงๆ ไปนอนใต้สะพานซังฮีก็นอนมาแล้ว ตอนนั้นไปนอนเพราะว่า ใช่
คนหนึ่งเป็นรุ่นพี่เขาได้สามีกรมโยธา
วันนี้เขาก็เลยเอาเพื่อนฝูงเอาน้องเอาลูกเอาหลาน
มาอยู่ห้องใต้สะพานกรุงธนน่ะทางที่นั่นน่ะค่ะ
เพื่อนผมอะครับคุณแม่คุณพ่อเขาเคยแบบลำบากมากเลย
แต่ด้วยชีวิตของเขาเนี่ยเขาสู้ชีวิตมานะบากบั่นนะฮะ
เมื่อก่อนที่เคยนอนใต้สะพาน

เขาย้ายขึ้นไปนอนบนสะพานแล้วครับ

อุ้ยแกกว่าที่เขาจะก้าวขาเดินขึ้นไปบนสะพาน
เนี่ยมันก็หลายหนับอยู่เหมือนกันนะ

อยู่ตรงนั้นก็อยู่กันได้นะคะนะ

จริงๆในกรุงเทพมีสะพานเยอะมากเลย
รู้จักสะพานอื่นนอกจากสะพานกรุงทนไหมคะ?
รู้จักแต่สะพานพระปิ่นเกล้า

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
สะพานใดมีความยาวมากกว่ากัน
ข้อหนึ่งสะพานกรุงทน
ข้อสองสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า

อันนี้ไม่รู้ค่ะ สะพานพระปิ่นเกล้าเนี่ยอายุ
ยายสมปองโพธิสามสิบพศสิบ
เขากำลังสร้างสะพาน

ไปดูพวกญี่ปุ่นมันตอกเสาเข็มอยู่ค่ะ

สะพานกรุงธนนี่ก็เคยไปอยู่ไปหลับไปนอนอยู่ค่ะ
ยาวไหม แล้วมันยาวไหมอะ เออ ยาวค่ะ อืม อันไหนยาวกว่า สะพานพระปิ่นเกล้ากับสะพานกรุงธนค่ะพี่น้องกันค่ะ ยาย เขาให้เอาอัน เดียว เอา ยาวนะ เอายาวไม่เอาแก่ เอายาวกว่า สะพาน อ่าตอบมาแล้วนะคะ และอันไหนมันยาวกว่าอันไหนมันยาวกว่าปิ่นเกล้าค่ะ ตอบว่า พระปิ่นเกล้าค่ะ
สองนะสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่ มันก็คุ้นเคยดีทั้งสองสะพานนั่นแหละยา
แต่จะคลับคล้ายคลับคลาไหมล่ะ
ว่าสะพานไหนมันยาวกว่ากัน
หากตอบถูกนะครับก็จะไถรถเข็นกลับบ้านไปขายต้นไม้ต่อ
พร้อมได้ทุนไปขายลอตเตอรี่ด้วยนะ
ขอให้ถูก

สะพานกรุงทนยาวกว่า
สะพานกรุงทนเนี่ยนะครับมีความยาวทั้งหมดนะครับ
ก็คือสามร้อยหกสิบหกเมตร

มีความยาวทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ เมตร
โอ้โหยาวกว่ากันเยอะเหมือนกันนะ

ไม่เป็นไรนะเราตอบคำถามไปแล้วสองข้อ

ตอนนี้มีเงินสะสม ห้าพัน บาท

ก็เลยยังถ่ายของไม่ได้สำเร็จนะครับ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ

มีคนชมไหมคะว่าเขาหล่อมากเลย

เบ้นเคยได้ยินไหมนะคนหล่อ

หล่อเพราะคุณเทพบุตรจุติมาเกิดเลยนะ

แต่เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาไม่พูดแล้ว

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สาม

หากมีคนพูดกับยายสมปองว่า
สามีแกเนี่ยหล่อแบบตะโกน
ยายควรมีท่าทีอย่างไร
ข้อหนึ่งภูมิใจ
ข้อสองเสียหน้า

แล้วยายแกจะเก็ตไหมล่ะเนี่ย
คำถามหล่อแบบตะโกน
จะทำยายสมปองภูมิใจหรือเสียใจ
ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ

ที่มาของชื่ออำเภอหนองเสือ

หมายถึงเสืออะไร

ตอบถูกหนึ่งผิดหนึ่งยังต้องมาลุ้นกันต่อนะครับกับการไถ่ของ
และเมื่อครู่ยายสมปองก็ได้เจอกับคำศัพท์วัยรุ่นของเราเข้าไป
แม่ ถึงกับช็อต feel ไปเลยล่ะครับ
อยู่มาตั้งแปดสิบปีเคยได้ยินคำนี้ไหมล่ะคุณยาย
หากมีคนพูดกับยายสมปองว่าสามีแกเนี่ยหล่อแบบตะโกน
ยายควรมีท่าทีอย่างไร
ข้อหนึ่งภูมิใจ
ข้อสองเสียหน้า

เคยได้ยินใช่ไหม มันดีไหมคำนี้ดีไหม ค่ะ

ดี ภูมิใจ หรือเสียหน้าค่ะ ภูมิใจค่ะ
ไม่เสียหน้า ค่ะ ดีใจอยู่เฉยๆดีใจยิ้มให้เขาตลอดค่ะไม่ เสียหน้าเนาะ
โอ้ ภูมิใจอะแหละเนาะใช่ไหม

ตอบมาแล้วข้อหนึ่งภูมิใจค่ะ

จะหล่อแบบตะโกน
หรือหล่อแบบกระซิบ
ใครมาพูดอะไรยายสมปองแกก็ยิ้มรับไปหมดนั่นแหละ
ว่าแต่ไม่คิดจะปรึกษาพี่จ๋าเพื่อนสาวซะหน่อยหรือยาย
ภูมิใจภูมิใจจริงๆเนาะ
เขาเรียกว่าคำว่าแบบตะโกนเนี่ยมันหมายถึง
แบบมากที่สุด ดีที่สุด ดีมากกว่าปกติจนต้องแบบตะโกน

หรือหมายถึงเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจน
เห็นได้ง่าย ๆ เหมือนการตะโกนออกมา
ตะโกนจนให้ผู้อื่นได้รู้ว่าคนนี้หล่อมากเลย
อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ

เกมรับจำนำให้ราคาดีแบบตะโกน

ก็เลยทำให้คุณยายนะคะตอบคำถามสามข้อตอบถูกสองข้อนะคะ
ตอนนี้มีเงินสะสม หมื่น บาท
ที่สำคัญคือไถ่ของสำเร็จ

เนี่ยต้นหมากรากไม้ได้เอาไปขายได้อีกเนาะ

มาเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่กันต่อเลยครับ
ยายสมปองจริงแล้วพื้นเพเกิดจังหวัดอะไร
จังหวัดอุดรธานีค่ะ
แล้วทำไมมาอยู่ปฐุมได้ล่ะคะ
ออกจากบ้านแต่อายุสิบเก้าไปเป็น แม่บ้าน
รับเลี้ยงเด็กให้ญาติต้มน้ำอาบ
เทใส่กระมังไม่ได้เอาน้ำเย็นใส่ก่อนเอาน้ำร้อนลงก่อน
วันนี้ลูกเขากำลังสามขวบวิ่งมามาก้าวลง
ก้าวลงลวกไปทั้งตัวเลยแม่ก็ร้องไห้แม่เขาก็เป็นครู
แล้วก็คำกลัวก็หนีไปอยู่บ้านอื่น
ก็ขายลูกโป่งไปเรื่อยค่ะ

อยู่หน้าเทศบาลอยู่คลองสิบค่ะ หนองเสือค่ะ หนองเสือ
อยู่หนองเสือเนาะ อ้าวเดี๋ยวมารู้กันนะครับเข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า ที่มาของชื่ออำเภอหนองเสือ คำว่าเสือ หมายถึงเสืออะไรข้อหนึ่ง
แม่แฟนอุไรโพธิเขาเล่าให้ฟังว่าไม่ใช่เสีย
สี่ขานะเขาบอกเสียคนค่ะว่าเวลาเล่นไพ่ในวงนี่ก็เอาปืนวางนี่
ใครไม่อันนี้เขาเอาปืนยิงเลยเขาดุมากเลยคนแถวนั้นแต่ก่อน อ๋อ

ค่ะเขาก็เลยมาตั้งอำเภอหนองเสือค่ะ
อ่าไม่ใช่เสือกินคนหรอกเนาะ

จะตอบว่าอะไรคะที่มาของอำเภอหนองเสือ

ตอบมาแล้วนะคะเสือที่ปล้นคนค่ะ

ข้อนี้วิเคราะห์ได้ดีเลยล่ะครับ
แต่จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่
แท้จริงแล้วน้องเสือ
จะมาจากเสือตัวไหนกันแน่

ขอให้ถูกนะ ผิดค่ะ

เป็นป่าเป็นดงหมดเลย
มักจะมีเสือช้างที่ดุร้ายเนี่ย
ลงมาจากภูเขาจากนครนายก

จนเป็นที่หวาดกลัวของผู้คนแถวนั้น

คือตั้งแต่ตอนนั้นที่ตั้งกันว่าหนองเสือเนี่ย

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เลยตั้งเลยว่าเป็นชื่ออำเภอหนองเสือ
ข้อมูลนี้นะครับได้มาจากเว็บไซต์อำเภอหนองเสือนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อมูลยืนยันจากทางราชการ

เพราะว่าเราตอบคำถาม สี่ ข้อนะ

ได้เงินสะสมไป หนึ่งหมื่น บาท
และที่สำคัญก็คือไถ่ของสำเร็จ
ต้องบอกว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาท
สามารถเพิ่มเป็น สองหมื่น บาทได้

ค่ะ กติกาเกมนี้จะเป็นยังไง

จะนำโชคด้วยเกม แม่นาค วางบอล
เราจะให้ผู้จำนำสวมบทแม่นาคแขนยาว

ให้สำเร็จภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที

เรารอเบิ้ลเงินรางวัลให้อยู่
ฟังกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เราเป็นกำลังใจให้เชิญประจำที่ครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับหนึ่งร้อยวินาทีมีมูลค่านะครับ

โอเค ใจเย็นยายใจเย็น ยายใจเย็น

เย็น

เดี๋ยวมันก็ล่วงเดี๋ยวมันก็ล่วง

ใจเย็นๆใจเย็นๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ๆ
ก็วางแผนใหม่เปลี่ยนขวดวางไปเลยค่ะ

เยี่ยม
สองลูกสองลูกสองลูกสองลูก
สุดท้ายสุดท้าย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น

โอ้โห ยายอายุแปดสิบแต่ทำเอาพิธีกรหนุ่มสาวของเราหัวใจแทบวายเลยครับ
แต่แกก็สู้จนครบสี่ลูกแล้วล่ะ
ว่าแต่ หนึ่งร้อย วินาทีจะทันหรือไม่
ช่วงหน้ามาตามเชียร์ยายสมปองกันต่อนะครับ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ขอให้ได้ขอให้ได้ ได้ได้
จันบาน

ช่วงที่แล้วแผนของยายสมปองต้องมาเจอกับเกมแม่นาควางบอล
ต้องอาศัยความนิ่งของแขนตักลูก

แต่ไม่รู้ว่านิ่งจนช้าไปหรือเปล่านะสิ
เพราะเวลา หนึ่งร้อย วินาที ไม่คอยท่านะครับคุณยาย

ต้องไม่เกินหนึ่งร้อยวินาทีนะครับ
ถ้าไม่เกินนั่นหมายถึงยายสมปองทำได้
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ยายสมปองสะสมเงินทุนไว้แล้ว หนึ่งหมื่น บาท
หากทำได้ทันเวลา หนึ่งร้อย วินาที
ก็จะเบิ้ลเป็น สองหมื่น บาททันที
เพื่อเป็นทุนไปขายลอตเตอรี่อย่างใจฝัน

จะเปลี่ยนชีวิตยายสมปองได้หรือไม่

ได้ค่ะ

ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
ดีใจจังเลย เก้าสิบหก
วินาที
สมปองทำสำเร็จแล้วนะคะ
ตอนแรกรับเงินจำนำไปก่อน ห้าพัน บาท
เงินรางวัลเมื่อกี้จาก หนึ่งหมื่น บาทเป็น สองหมื่น บาทนะ

ที่สำคัญคือถ่ายของสำเร็จ

ทำประกอบอาชีพค้าขายลอตเตอรี่ค่ะ
แล้วก็จะเทปูนหน้าบ้านหน่อยค่ะ
มันเละน้ำมันท่วมคลองอย่างนี้
คลองอย่างนี้มันล้น ขึ้นมา ท่วมเข้าบ้านเรา

และถึงเวลาไถ่ของให้กับคนทางบ้านแล้วครับ
ในวันนี้เป็นคิวของคุณสุ

เก้าตัวร้ายเล่นเอาช็อตกันไปทั้งบ้านทั้งเมืองอย่างนี้
ทางรายการก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณสุภาวดี

เชิญเลยครับทุกคนหากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ

พี่เบน ช่วงนี้ไม่แผ่วจริงนะ
จะไปตรงไหนก็แล้วแต่นะแต่ทุกคนรอดูว่า
เมื่อไหร่จะถึงคิวฉันเมื่อไหร่จะเป็นของฉันบ้าง

อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับรายการเกมรับจำนำของเรานะครับ

คุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับทางรายการเราก็ได้นะครับ
แล้วก็รับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษแบบนี้กลับไปได้เสมอครับ
ใช่ค่ะ พบกับเรานะคะ เกมรับจำนำเปิดทำการทุกวันอาทิตย์นะคะ
เวลา หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ผู้จำนำของเรา เธอเป็นเด็กสาว
แต่ว่าเธอก็ต้องยอมเจ็บตัวถึงกับเลือดกลบปาก เพื่อช่วยแม่
เฮ้ย ดอกเบี้ยมึงยังไม่จ่ายเลยนะ
ไอ้กูเห็นมึงเข้าบ่อนทุกวันเนี่ย
ขวัญดาวไม่รู้ไปโกรธบัววิเชียรมาขนาดเขา
แทงเข้าตีเข้าเข้าไป
ผู้ชาย ไปทำอะไรมาเนี่ยลูก
หนูไปชกมวยมา ได้เงินมาเท่านี้
แม่เอาเงินนี้ไปใช้หนี้นะ

หน้าแข้งเขียวเกือบหักค่ะ
เล่นการพนันนะคะตัดสินใจเลิกเลย